ที่นี่จุดชมวิวเขาโปกโล้นจังหวัดพิศนุโลกครับ
ทะเลหมอกมาแล้ว โอ้โหมันบรรยากาศ
กว้างมากเลยอะคุณ น่าไปเที่ยวน่าไปเที่ยว
ทะเลหมอกที่ปกคลุมร่องเขานครไทยจังหวัดพิศนุโลก
สวยงามจริงเป็นความสวยงามแรกของปีนี้เลยก็ว่าได้
เขาว่ากันแบบนั้นนะครับปรากฏให้กับนักท่องเที่ยวได้สัมผัส
และยนต์โฉมกันแล้ว สวยงามอร่ามชามเลยทีเดียวล่ะครับ
อะไรจะสวยงามขนาดนี้นักท่องเที่ยวเขาก็แห่กันไปเลยแหละครับ
อย่างที่ผมบอกจุดตรงนี้เขาเรียกว่าจุดชมวิวเขาโปกโล้น
ตั้งอยู่บริเวณตำบลนครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเขาชื่นชอบมากนะ
เพราะว่าได้ออกกำลังกายไงออกกำลังกายไงอะ
ก็ปีนเขาขึ้นไปไม่ใช่ถึงขั้นแบบต้องเอามือ
ไม่ต้องไต่เขาขึ้นไปนะอย่างนั้นนะคือเดินเดินไต่เขาขึ้นไป
ก็จะปีนป่ายลัดเลาะโขดหินนิดนึงนะครับ
เพื่อให้ไปถึงจุดชมวิวแห่งนี้
เหนื่อยหน่อยแต่คุ้มค่า
สวยมากอะหมอกเยอะมาก
เห็นไหมเนี่ยภาพจริงเอามาให้ดู
ไม่ได้ทำเอฟเฟคแต่ประการใดนะฮะ
เห็นแบบว่าเป็นทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตาสามร้อยหกสิบองศา

ทะเลหมอกที่นี่นะครับบอกเลยว่าแตกต่างไม่เหมือนที่อื่น
เพราะเป็นร่องเขาดูเหมือนทะเลหมอกที่มันไหลอยู่ตลอดเวลา
อุณหภูมิช่วงเช้าช่วงนี้บอกเลยหนาวมาก
องศาแล้วนะไม่ธรรมดา อากาศเริ่มเย็นแล้วด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับแล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวจุดชมวิวที่เปิดใหม่
ดูดินี่ขนาดเพิ่งเปิดใหม่คนยังมาเยอะขนาดนี้
แล้วข้างล่างคุณผู้ชมนี่เขามีสะพานไม้กลางนาข้าวแบบนี้
เขาสร้างในบริเวณที่นาหกไร่ของคุณสมพรวิรำพันธ์
โดยมีอบตนครชุมและชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกัน
หาไม้ไผ่และไม้ยูคาลิปตัสมาสร้างขึ้นเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
เรียกได้ว่าจุดชมวิวแห่งใหม่ป้ายแดงเพิ่งสร้างเสร็จหมาด

คนเขาก็ไปกันเยอะแล้วผมบอกเลยนะอีกไม่กี่เดือนจากนี้
คาดว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนคุณผู้ชมถ้าไปที่นี่แล้วแล้วก็
จากทุ่งเขียวแบบนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
สีเหลืองทอง เพราะว่าข้าวมันออกรวงพอดี
คือจริงมันสามารถไปเที่ยวได้ทุกช่วงทุกฤดูนะคุณ
เพราะว่าช่วงแบบว่าข้าวออกรวงมันก็จะ
ได้บรรยากาศอีกแบบนึงพอเป็นสีเขียว
มันก็ตัดกับขอบฟ้าใสมันก็สวยอีกแบบนึงนะ
ใช่ ผมให้ดูแบบนี้เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นวางแผน
แต่เนิ่นนะนะเพราะว่าช่วงนี้ในเมือง
ฟันและฝุ่นฟากไฟไม่ฝูดฟงเข้าไฟกับไฟเป็นเป็นภูมิแฝ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ต่างจังหวัดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากแนะนำ